หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยพรุ่งนี้ไปที่แผงหนังสือใกล้บ้านท่านเลยนะฮะ
เพราะว่าไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าออกหมายจับลุงพลนะฮะ
สิ้นสุดการรอคอยสารจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับ
ใช่ค่ะสาม ข้อหานะคะ อืม ค่ะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐใช้คำนี้นะฮะ นี่นะ อ้าวเราก็ต้องดูว่าลุงพลเป็นยังไงนะ
ใช่ค่ะวันนี้นักข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะคะ
ไปที่บ้านลุงพลมาตั้งแต่กลางวันตลอดทั้งวันเลยอะ
ติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้เนี่ย
คุณวิมลวันก็ยังอยู่ที่บ้านของลุงพล เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณวิมลวันนะคะ ครับ
ตอนนี้ลุงพลยังอยู่ที่บ้านไหมครับคุณวิมลวันครับ ค่ะคุณเขมสอนแล้วก็คุณภาคภูมิค่ะ
ในขณะนี้เราต้องบอกว่าในส่วนของความชัดเจนว่าตัวของลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพา
รวมไปถึงตัวของภรรยาก็คือป้าแตนนะคะยังไม่ชัดเจนว่าจะยังคงอยู่ภายในบ้านพัก
ในพื้นที่ของบ้านกกอกหรือไม่นะคะแม้ว่าในส่วนของการติดตามความเคลื่อนไหว
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตัวของลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพา
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะเพื่อที่จะในคดีที่เป็นโจทย์ในการยื่นฟ้อง
ในส่วนของคดีหมินประมาทจากนั้นค่ะนายชัยพลวิพาก็กลับเข้ามาที่บ้านพักนะคะ
ในพื้นที่ของบ้านกกอกนั่นเองแต่หลังจากที่เข้าไปภายในบ้านแล้ว
ก็ปรากฏว่ายังไม่พบตัวของลุงพลว่ายังอยู่ในบ้านไหมหรือว่าไม่มีการเดินออกมาบริเวณด้านหน้าของบ้านนะคะ
ทำให้ตอนนี้ต้องบอกว่าทีมข่าวเองนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันความชัดเจนได้ค่ะว่ายังอยู่ภายในบ้านหรือไม่ค่ะ
ครับเอ๊ะคุณวิมลวันความเคลื่อนไหวทางด้านคดีในพื้นที่กกอกในวันนี้เนี่ย ตอนนี้น่าน่าจะชัดเจนแล้วใช่ไหมครับเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ที่เกิดขึ้น
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ ยืนยันเป็นครั้งแรกจากทางด้านของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เราจะบอกว่าในส่วนของความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขซึ่งมีการยืนยันออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในส่วนของคดีของน้องชมพู่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมีการออกหมายจับใครหรือไม่อย่างไรนะคะ
ซึ่งในส่วนของวันนี้ค่ะอย่างที่เราทราบข่าวอย่างที่คุณภาคภูมิแล้วก็คุณเขมสรบอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพรุ่งนี้สองมิถุนายนมีการระบุแล้วนะคะว่าในส่วนของศาลจังหวัดมุกดาหารนั้นมีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาในส่วนของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แต่ในส่วนของข้อกล่าวหาต่างๆว่าจะมีการออกออกหมายจับในส่วนของ
ความชัดเจนมีบางกระแสข่าวค่ะคุณภาคภูมิค่ะบอกว่าน่าจะมีการออกหมายจับห้าข้อหาหรือไม่รวมไปถึงสามข้อกล่าวหาหรือไม่ซึ่งมีการรายงานข่าวตามเพจต่างๆนะคะว่าอาจจะมีในส่วนของการแจ้งข้อกล่าวหาในหลายๆส่วนด้วยกันแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนซึ่งต้องบอกว่าผู้ที่จะมีการออกมาระบุได้นะคะว่าจะมีการออกหมายจับบุคคลดังกล่าว
ก็คือตำรวจที่มีการทำคดีนี้นั่นเองค่ะคุณภาคภูมิค่ะ ค่ะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาที่คุณวิมลวันเกาะติดความเคลื่อนไหวของลุงพลนะคะตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็ไปโรงพักในคดี
หมินประมาทอีกคดีหนึ่งเนี่ยนะสีหน้าท่าทางลุงพลกับป้าแตน
เป็นยังไงบ้างคะดูมีความกังวลใจอะไรไหมคะ
เดี๋ยวดิฉันจะหลบฉากนิดนึงนะคะ

ซึ่งต้องบอกว่าในขณะนี้ก็เวลาดึกแล้วนะคะสี่ทุ่มสี่สิบสามนาที
ไม่มีความเคลื่อนไหวใดแล้วก็จากการติดตามข่าวของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ปรากฏว่าในส่วนของตัวลุงพลเองเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเฉย
มีการพยายามที่จะให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสื่อมวลชนนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมซึ่งตัวลุงพลเองเนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามแล้วนะคะ
แต่ว่าตัวของลุงพลเองเนี่ยไม่ได้มีการ ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
มีการพยายามสอบถามแล้วนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับการที่จะมีการออกหมายจับนะคะ
ในส่วนของคดีของน้องชมพู่ว่าจะมีการจับคนร้ายได้หรือไม่อย่างไร
วันนี้ตัวของลุงพลเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ถอนหายใจออกมาแล้วก็ไม่ได้มีการตอบคำถามใดค่ะ
อย่างที่มีการนำเสนอข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะว่าในส่วนคดีของน้องชมพู่เดี๋ยวเราจะดูภาพบรรยากาศด้านหน้าของบ้านลุงพลต่อไปนะคะ
ในส่วนของคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันมีกระแสข่าวหลายๆกระแสข่าวด้วยกันว่าอาจจะมีการออกไหมจับมาตราสามศูนย์หกผู้ใดซึ่งทอดทิ้งเด็กอายุที่ยังไม่เกินเก้าปีขึ้นไปไว้ณที่ใด
เพื่อให้เด็กคนนั้นพ้นไปเสียจากคน โดยประการที่ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยปราศจากผู้ดูแล
มีทั้งมาตราสามศูนย์แปดหากว่ากระทำความผิดตามมาตราสามศูนย์หกหรือว่ามาตราสามศูนย์เจ็ดเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถูกทอดทิ้งจนถึงแก่ความตายหรือได้รับอันตราย
ทั้งหมดนั้นมีการระบุถึงโทษนะคะว่า มีการกำหนดโทษไว้ที่มาตราสองเก้าศูนย์แล้วก็มาตราสองเก้าเจ็ดหรือว่ามาตราสองเก้าแปดนะคะ
ก็มีการระบุเปิดเผยมาตาม โซเชียลหรือว่าการสื่อต่างๆนะคะแต่ดิฉันอยากจะย้ำ
กับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมินะคะว่าจนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีความชัดเจนว่ามีการออกไหมจับในข้อหาใดๆบ้างค่ะ

ค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณวิมวลวันนะคะเดี๋ยวมีอะไรเราจะติดต่อกลับไปเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้คุณเมื่อวันก็ยังอยู่ที่บ้านลุงพลนะคะก็คืออย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับเช้าวันพรุ่งนี้พุธที่สองมิถุนายนได้พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเอาไว้ว่าได้มีการอนุมัติศาลขออนุมัติศาลออกหมายจับลุง พลนี่นะฮะ
นี่นะคะ ฉบับเช้าวันพรุ่งนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
เพจไทยรัฐนิวส์โชว์นี่นะคะคือหลักเนี่ยตำรวจบอกว่าหนึ่งก็คือเรื่องของลุงพล
ที่ไม่สามารถบอกที่อยู่ของตัวเองได้ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะ
คือพฤติกรรมที่ไล่เรียงมาเนี่ยถ้าท่านไปอ่านรายละเอียดในหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐฉบับเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ย คือเขา จะลำดับเหตุการณ์เป็นขั้นเป็นตอน ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะหลักก็คือไม่สามารถบอกถิ่นที่อยู่ได้
เรื่องของพยานหลักฐานเรื่องของเส้นผม
เรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จอันนี้คือหลักใหญ่ใจความสำคัญ

ตอนเช้าบอกไปส่งพระตอนบ่ายอยู่ที่ไหนมีคนไปเจอตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยท่านพรุ่งนี้เช้าท่านไปที่แผงหนังสือพิมพ์นะฮะ